ส่วนพี่นิ้งกุลสตรีก็ต้องส่งกำลังใจให้แบบจัดหนักเลยคุณผู้ชมค่ะ
คือเมื่อวานนี้เราอัปเดตข่าวกันไปว่าพี่นิ้งจู่ก็มีอาการเป็นจ้ำที่บริเวณผิวหนังลำตัวขึ้นมา
ก็เลยมาหาหมอตรวจดูว่าเป็นโรคอะไร
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราช
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็พูดชื่อโรคอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะว่าตกลงก็คือเป็นโรคไขกระดูกบกพร่อง
ไม่สามารถสร้างเกล็ดเลือดด้วยตัวเองค่ะ
พร้อมกับโพสต์ภาพคู่กับสามีด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
แล้วก็ชี้แจงความคืบหน้าบอกว่าวันนี้แพทย์สั่งงดเยี่ยมเป็นวันแรก
ขอแจ้งข่าวมายังทุกคนที่ปรารถนาดีอยากมาเยี่ยม
พร้อมทั้งขอบคุณไปถึงโรงพยาบาลบำรุงราชที่รับเธอเข้ารักษาเป็นที่แรกด้วยนะ

รวมถึงขอบพระคุณที่อาจารย์หมอที่โรงพยาบาลสิริราช
รับเธอเป็นคนไข้อย่างรวดเร็วและดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะ
นอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังโพสต์เล่าบันทึกขั้นตอนในการรักษาเมื่อวานนี้
คือต้องเจาะเลือดตั้งแต่ตีห้าครึ่งอะค่ะ
เพื่อที่จะไปเพาะเชื้อแล้วก็ตรวจเก็ดเลือดต่อ
และก็เกล็ดเลือดเนี่ยต้องให้เลือดไปเรื่อยให้เกล็ดเลือดไปเรื่อยเป็นถุงที่ห้าแล้ว
เพราะว่าเธอเนี่ยเกล็ดเลือดตกตลอด
จากนั้นก็ต้องสอดท่อเข้าทางเส้นเลือดดำหลอดเลือดดำใหญ่
ใต้ท้องแขนซ้ายเพื่อรับยาเคมีบำบัดเป็นเวลาเจ็ดวัน
ทำการล้างไขกระดูกในร่างกายออกจนหมดเลย
และเนื่องจากว่าผลย้อมกระดูกก็คือดูเชื้อโรคที่โรงพยาบาลบำรุงราชที่แรกกับศิริราชไม่ตรงกัน
ทำให้ตอนนี้ยังไม่สามารถให้ยาเคมีบำบัดได้
ทั้งนี้นะพี่นิ้งบอกว่าใจสู้มาก
เพราะว่าถึงแม้ว่าเธอจะเล่าว่าตัวเองร้องไห้ด้วยนะ
แต่เธอได้กำลังใจดีจากสามีครอบครัว
และคนรอบข้างเป็นอย่างดีเลยนะคะ
ต้องบอกว่าโรคนี้ก็เป็นโรคที่ไม่คุ้นเคยเหมือนกันนะ
จู่มีอาการว่าตัวเองเนี่ยเป็นจ้ำเขียวช้ำเหมือนฟกช้ำ

ไขกระดูกไม่สามารถผลิตเกร็ดเลือดออกมาได้อย่างนี้
น่าตกอกตกใจเหมือนกันแต่ว่ายังไงซะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่นิ้งเพราะว่าพี่นิ้งกำลังใจดีมาก

คุณผู้ชมเองก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายนะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยดาราป่วยกันเยอะ
แล้วเป็นแต่ละโรคนี่คือโรคหายากทั้งนั้นนะคะ